เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตราย ดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดี
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะค่ะ
กลับมากันนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ไทยรัฐทีวีของเราติดตามการการเมืองค่อนข้างจะใช้คำว่าร้อนแรงกันเลยทีเดียว ค่ะ
ถ้าเราติดตามกันตั้งแต่เช้า นะครับติดตามกันตั้งแต่เช้าซึ่งวันนี้นายกรัฐมนตรีเขามีการแซวรัฐมนตรีด้วยนะฮะ
วันนี้อย่างที่เราพูดว่าทุกวันอังคารเนี่ยจะเป็นวันที่มีการประชุมคอรมอนะนายกตู่เนี่ยเขาก็แซวรัฐมนตรีขอ
ให้ประชุมสภาปลอดภัยเข้าไปแล้วก็ออกให้ได้ นะฮะซึ่งในตอนเย็นที่ผ่านมาที่ไทยรัฐนิวโชว์ของเรา
ไทยรัฐทีวีไทยรัฐ นิวเอ็กซ์เพรสทั้งหลายเนี่ยมีการรายงานสถานการณ์สดมาอย่างต่อเนื่อง
เราขออนุญาตนะครับนำไล่เลียงมาตั้งแต่ประมาณสักห้าโมงเย็น จุดไฮไลท์จริงๆเนี่ย
คือวันนี้ม็อบมีสองฝ่ายถูกต้องไหมแองจี้
ม็อบเนี่ยมีสองฝ่ายสองจุดนะครับ
เราไปบรรยากาศบริเวณหน้ารัฐสภาเนี่ยด้าน ฝั่งแยกเกียรติกาย
เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีโดยโดยรอบบริเวณ
แล้วก็ห้ามไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่ควบคุม
พร้อมกับตั้งแท่นปูน barrier แล้วก็ลวดหนามขวางไว้สลับกันถึงห้าชั้นอันนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยครับ โดยจุดดังกล่าวเนี่ยเริ่มมีการยิงน้ำแรงดันสูงเริ่มมีการใช้น้ำแรง
ดันสูงยิงใส่กลุ่มผู้ชุมนุมที่เดินทางมาที่บริเวณหน้ารัฐสภา
เพื่อติดตามการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลของรัฐสภา
จริงแล้วม็อบเนี่ยเริ่มตั้งแต่ประมาณสองโมงครึ่งครับ
โมงครึ่งในเมื่อเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีที่เราขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ถอยรถน้ำออกมาจากแนวเผชิญหน้ากับผู้ชุมนุม
บริเวณแยกเกียรติกายจากนั้นผู้ชุมนุมก็สามารถลื้อแบรีเออร์
แล้วก็ลวดหนามนะครับเข้ามายึดพื้นที่ที่สี่แยกเกียรติกายได้สำเร็จ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้หลบเข้าไปในซอยวัดแก้วฟ้า
ทำให้แนวประทะของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยอย่างวันนี้คณะราษดร
แล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองวันนี้มีสองฝ่าย
กลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองและกลุ่มของคณะรัศดรเนี่ยเข้ามาปะทะกันครับ
แล้วก็มีการคว่างปลาสิ่งของใส่กันโดยกาดของทั้งสองฝ่าย
พยายามเข้ามาเจรจาแล้วก็กอดกันนะฮะ
เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายควบคุมอารมณ์แต่พบว่าผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ย
ต้องใช้คำว่าอารมณ์ยังค้างอยู่ อารมณ์ยังค้างอยู่
อารมณ์ยังค้างอยู่พอสมควรแล้วก็มีการปะทะกันเป็นระยะระยะ
โดยพบว่ามีผู้บาดเจ็บศีรษะแตกเพราะมีการคว่างปลาของกัน
กันมาตลอดบรรยากาศการชุมนุมณตอนนี้
เขาบอกว่าสอสอบางส่วนไปแล้ว
ออกมาหมดแล้ว ออกไปส่วนหนึ่งฮะบางคนเมื่อกี้ยังเช็คอยู่
ยังอยู่รัฐสภากันเยอะยังมีการประชุมกันอยู่
เต้ไปแล้วแก้วแล้วเต้ไปแล้วสอสอหลายคนไปแล้วนะฮะสอสอหลายคนเนี่ย
ออกทางเรือนะครับเรามาดูกันว่ากาดของเอ่อราศดรเนี่ยนะครับ
ได้ให้มารวมตัวกันเขาลื้อรวดหนามกันนะครับแล้วก็มีการเอาน้ำที่ตอนนี้
เราเห็นฟ้าฟ้าไหมค่ะนั่นคือสี มีการฉีดใส่กาดผู้ชุมนุมเนี่ย
อย่างน้อยห้าถึงหกครั้งตอนแรกเป็นน้ำเปล่าแต่ต่อมาเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ
ประกาศให้ใช้น้ำผสมแก๊สน้ำตาซึ่งมันเหมือนกับตอนไหนแองจี้จำได้ใช่ไหม
เหมือนกับตอนที่หน้าพารากอนตอนที่หน้าพารากอนก็ใช้น้ำเนี่ยผสมแก๊สน้ำตาฉีดใส่อีกนะครับ
ด้านกาดผู้ชุมนุมก็ได้ปาถุงสีพุกควันก้อนหินใส่เจ้าหน้าที่เหมือนกันนะครับ
ทำให้เหตุการณ์เนี่ยเกิดการชุลมุนขึ้นมา
ขนาดตอนนี้ที่แยกเกียรติกายมีขบวนรถบัสจำนวนสิบกว่าคันครับ
แถวเดินทางมาจากด้านสะพานแดงเข้ามาจอดส่งกลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อเหลือง
มีรถบัสมาส่งเนี่ยนะฮะที่ปักหลักชุมนุมบริเวณแยกเกียรติกายเพิ่มเติม
ทำให้ณตอนนี้เป็นสองฝ่ายน้องมีทั้งกลุ่มมวลชนเสื้อเหลืองในช่วงบ่าย
มีจำนวนหนาตาคึกคักมากขึ้นเป็นพิเศษบรรยากาศในช่วงบ่ายนะฮะ
ของกลุ่มชุมนุมกลุ่มไทยพักดีและเครือข่ายปกป้องสถาบันเสื้อเหลือง
ที่คัดค้านการแก้รัฐธรรมนูลเนี่ยโดยมีจัดกิจกรรมเพลงปลุกใจบ้างแหละนะครับ
มีตัวแทนมวลชนเนี่ยทยอยขึ้นมาปลาใสบ้างล่ะ
เดียวกันวันนี้ นายกรัฐมนตรีนะครับ
มนตรีว่าการกระทรวงกราโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดมิวสิกเพลงเธอคือประเทศไทย
เวอร์ชั่นใหม่ระหว่างการพักการประชุมโดยนายกย้ำว่าเป็นเพลงที่ตั้งใจประพันธ์ขึ้นมา
เพื่อให้คนไทยเนี่ยมีความภาคภูมิใจนะครับ
รักกันไม่แบ่งพักแบ่งพวก
แถลงข่าวกับสื่อมวลชนเพราะนายกเพิ่งแต่งเพลงนี้เสร็จ
เราไปฟังเพลงสักนิดนึงก่อนก่อนไปชมสถาน

เพราะเธอคือประเทศไทย ใจ พลังคงไม่พอจะสร้างฝันให้เป็นไป แต่หากเราร่วมมือ ต่อเติมลมหายใจ วันที่หวังนั้นคงไม่ไกล เพื่อประเทศไทยของทุกคน อย่าทะเลาะกันได้ไหม อยากให้คนไทยกลับมารักกัน

ท่านผู้ชมครับและแน่นอนตอนนี้คุณคงเกาะติด

เราขอตัดภาพจากสตูดิโอของเราไปที่แยกเกียรติกาย

คุณจิรายุทธ์ครับสวัสดีฮะ นี่ไง ครับ ซึ่งณตอนนี้ มวลชนคณะราษฎรหกสามได้มีการ ได้ทำการ
พื้นที่แล้วก็เข้ายึดพื้นที่ตรงบริเวณแยกเกียรติกายได้เปอร์เซ็นต์แล้ว ซึ่งณตอนนี้นะครับขบวนของมวลชนคณะราษฎรคณะ การเคลื่อนขบวนไปตรงบริเวณ เพื่อที่จะ ครับ
คุณผู้ชมครับจะเห็นว่าบริเวณด้านหน้านะครับ
ขบวนของมวลชนคณะรัศดรหกสามเนี่ยครับ
ที่มีแกนขึ้นบนรถปลาใสนะครับ
ได้ วนเข้าไปใกล้ใกล้กับบริเวณ

ประจำการแล้วก็สกัดกั้นกันอยู่ที่
บริเวณด้านหน้าประตูทางเข้า
ของอาคารรัฐสภานะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
มวลชนพยายามที่จะฝ่าแนวกั้นเข้าไปในอาคารรัฐสภานะครับแต่ทางตำรวจ
ควบคุมฝุงชนนะครับก็ได้ทำการฉีดน้ำใส่มวลชนนะครับ
จนต้องถอยร่นออกมาซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่า
บริเวณด้านหน้าของขบวนนะครับทางกาดอาสาแล้วก็กาดอาชีวะ
ได้ทำการขึงเชือกนะครับเพื่อให้มวลชนอยู่ในแนวกั้นนะครับ
แล้วก็ กลุ่มของแกนนำนะครับได้มีการประกาศตลอดเวลาว่า
มวลชนที่ไม่เกี่ยวข้องหรือมวลชนที่ไม่ใช่กาด
ขอให้อยู่ด้านหลังกาดไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้ครับ
อาสานะครับได้รับการฝึกมาในการป้องกันมวลชนมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับ
แล้วก็จะอยู่แนวหน้าที่อยู่ติดกับบริเวณรถน้ำที่อยู่ห่างจากผมไปประมาณยี่สิบเมตรตรงนี้นะครับ
บริเวณด้านหน้าทั้งหมดนี้จะเป็น กาดอาสานะครับ
สวมเสื้อกันฝนใส่หมวกใส่หน้ากากใส่ชุดอ่า
เต็มรูปแบบเพื่อกันน้ำผสมแก๊สของเจ้าที่ตำรวจแล้วก็กันแก๊สน้ำตาด้วยนะครับ นี่ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นว่านะตอนนี้นะครับอ่า
วลชนนะครับได้มีการรวบรวมน้ำนะครับเพื่อใช้ในการป้องกันหาก
ตำรวจได้มีการฉีดน้ำเข้ามาอีกครั้งนะครับณตรงนี้นะครับ
ใจกลางของขบวนนะครับได้มีการเตรียมน้ำไว้เพื่อส่งไปบริเวณด้านหน้าที่เป็นจุด
ซึ่งเป็นจุดของกาดอาสานะครับส่วนบริเวณตรงนี้นะครับ
นี่จะเป็นสลิงที่มวลชนดึงมาจากตรงบริเวณจุดสกัดกั้นนะครับ
ดึงสลิงมาเรื่อยเรื่อยนะครับซึ่งถ้าหากมวลชนนะครับ
เข้าไปใกล้ จุดสกัดกั้นนะครับตำรวจก็จะมีการฉีดน้ำเข้ามานะครับ
ครับนะครับซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าสถานการณ์บริเวณด้านหน้าทางเข้าของอาคารรัฐสภานะครับ
ค่อนข้างที่จะตึงเครียดพอสมควรนะครับเพราะว่ามวลชนก็พยายามที่จะเข้าไปในอาคารรัฐสภา
แต่ทางตำรวจก็พยายามที่จะสกัดกั้นไม่ให้มวลชนเข้าไปนะครับซึ่งด่านนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายนะครับ
ถ้าหากถ้าหากผ่านด่านนี้เข้าไปได้มวลชนก็จะสามารถเข้าไปในอาคารรัฐสภาได้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับด้านหน้าครับมวลชนเข้าไปใกล้ครับ
ตำรวจก็จะมีการฉีดน้ำเข้ามานะครับนี่นะครับตอนนี้นะครับ
ตำรวจได้มีการฉีดน้ำเข้ามาผ่านหลังรถบัสที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าผมเนี่ยนะครับ
เนี่ยครับตำรวจได้มีการฉีดน้ำใส่มวลชนเนี่ยครับ
นี่ครับณตอนนี้นะครับสถานการณ์กาดอาสาก็ได้มีการตระโกนบอกให้มวลชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
มวลชนที่ไม่ใช่กาดนะครับถอยออกมาให้อยู่แนวด้านหลังของกาดอาสานะครับ
เพราะว่า น้ำผสมแก๊สเนี่ยครับค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ
มีมีมวลชนบางคนนะครับ คุณผู้ชมครับณตอนนี้นะครับ
วลชนได้ทำการลากสลิงที่อยู่ติดกับรถบัสนะครับเป็นรถบัสของตำรวจนะครับ
ได้มีการดึงรถบัตรออกมาแล้วนะครับซึ่งเป็นรถบัตรของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาจอดปิดกั้นตรงบริเวณทางเข้าของ ของ
อาคารนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับนะตอนนี้นะครับ มวลชนได้ทำการดึงรถบัตรเข้ามาได้แล้วนะครับ
ซึ่งเป็นรถบัตรที่ตำรวจได้จอดขวางอยู่ที่บริเวณด้านหน้าทางเข้าของอาคารรัฐสภานะครับ
โดยใช้สลิงเส้นสลิงขนาดใหญ่นะครับมัดกับบริเวณด้านหน้ารถแล้วก็ให้มวลชนจำนวนหลายสิบคนนะครับ
ช่วยกันดึงออกมานะครับซึ่งตอนนี้นะครับแนวหน้านะครับ
จะเป็นกาดอาสาที่จะถือ อ่าเป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็ดนะครับ
เป็นเหมือนอ่าห่วงยางเป็ดนะครับที่เอามาใช้กันน้ำหากโดนฉีดนะครับ
ซึ่งตอนนี้ครับมวลชนได้เข้าไปประชิดกับตรงบริเวณลวดหนามนะครับ
ที่อยู่กับที่อยู่ติดกับ ด้านหน้าของอาคาร รัฐสภานะครับ
ทางเข้าเลยนะครับซึ่งตอนนี้มวลชนได้เข้าไปประชิดแล้วนะครับ
ซึ่งทางตำรวจก็ได้มีการประกาศออกมาตลอดเวลานะครับถ้าหากจะขอให้มวลชนนะครับ
ถอยออกไปก่อนนะครับเพราะว่า ตรงนี้เป็นจุดที่ห้ามให้มีการ ชุมนุมนะครับ
ซึ่งตลอดที่ตำรวจได้มีการฉีดน้ำนะครับละอองน้ำนะครับ
ก็จะมาโดนให้กับมาโดนหน้ามาโดนมาเข้าตากับมวลชนที่อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ
ตอนนี้นะครับมวลชนได้มีการ ตะโกนขอน้ำที่อยู่ด้านหลังนะครับ
เพื่อจะเอาน้ำที่มีการเตรียมไว้ไปให้กับกาดอาสาที่อยู่ด้านหน้าขบวนนะครับ
เพื่อให้กาดอาสาเนี่ยครับได้เอาน้ำล้างหน้าเพราะว่าถูกตำรวจนะครับ
ฉีดน้ำผสมแก๊สเข้ามาตลอดเวลาเลยนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่า
นี่เป็นเส้นลวดขนาดใหญ่นะครับที่ มวลชนที่มวลชนนะครับ
ได้ทำการดึงเอารถเมย์ออกมาได้นะครับ
นี่นะครับตอนนี้รถเมย์ขออภัยครับตอนนี้รถบัสนะครับ
ตำรวจได้เอามากั้นตรงบริเวณทางเข้าของอาคารรัฐสภานะครับ
ถูกลากออกมาได้แล้วหนึ่งคันนะครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้บริเวณด้านหน้า

ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะครับ เพราะว่ามวลชนได้ทำการเข้าไปประชิด
ตรงบริเวณจุดที่มีการสกัดกั้นได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งตลอดเวลาที่มวลชนเข้าไปใกล้นะครับตำรวจก็จะได้มีการประกาศออกมาตลอดเวลาว่า
จุดจุดตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่ไม่สามารถชุมนุมได้นะครับ
เพราะว่าอยู่ใกล้อยู่ในบริเวณรัศมีห้าสิบเมตรนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
มวลชนได้ทำการดึงรถบัตรได้ออกมาแล้วหนึ่งคันนะครับ เป็นรถบัตรที่ทาง
เป็นรถบัตรที่ทางเจ้าที่ตำรวจ เป็นรถบัตรที่ทางเจ้าที่ตำรวจได้เข้าใช้ไปปิด
ตรงบริเวณด้านหน้าทางเข้านะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ดึงรถบัสที่กั้น
ดึงรถบัตรได้มาแล้วหนึ่งคันนะครับตอนนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ
ณตอนนี้นะครับมวลชนได้ทำการ ได้ทำการดึงรถบัตร
ของเจ้าที่ตำรวจได้มาแล้วหนึ่งคันนะครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์บริเวณด้านหน้า
ที่ผมยืนรายงานสดค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะครับเพราะว่า
บริเวณด้านหลังของผมห่างไปประมาณสิบเมตรจะเป็นจุด สามเสนหน้าบุญรอดนะครับ
ด้านหลังของผมเนี่ยที่บอกก็คือบริเวณรัฐสภานะครับเป็นแนวกั้นบารีเออร์
นะครับต้องบอกแบบนี้ครับสาเหตุที่ทีมข่าวต้องเอา ผ้าปิดจมูกไว้อย่างนี้
เพราะว่าทางละอองของแก๊สน้ำตานะครับของเจ้าหน้าที่ที่ฉีด
มายังคง รุนแรงแล้วก็ยังคงลอยมาถึงบริเวณตรงนี้นะครับ
แม้ว่าตรงนี้จะอยู่ห่างจากจุดที่มีแนวรั้วรวดหนาม
แล้วก็มีแนวของแบรีเออร์ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรกว่าๆได้ก็ดี
บอกว่าขณะถอยออกมาแบบนี้ยังคงมีกลิ่น
ก็คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีบริเวณรถพยาบาลของเจ้าหน้าที่มาแบบนี้เนี่ย
เพราะว่าแนวกั้นของมวลชนเนี่ยที่อยู่บริเวณ แบรีเออร์ข้างหน้าเนี่ย
มีการปะทะแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำแล้วก็ฉีดแก๊สน้ำตาเนี่ยต่อเนื่องนะครับ
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าทีมข่าวเนี่ยก็ติดสถานการณ์อยู่ด้านในตลอดเวลานะครับ
แต่ว่าด้วยความที่มีแก๊สน้ำตามาตลอดเวลาต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชม
เพราะว่าทำให้ทีมข่าวและทีมงานของเราเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้
รายงานอยู่เนี่ยเป็นจุดที่ทางมวลชนของการอาสาของมวลชนเนี่ย
บอกว่าบริเวณตรงนี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยและอยากให้สื่อมวลชนทุกแขนงทุกสำนักเนี่ย
อยู่บริเวณตรงนี้ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศการปะทะกันก็ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าทางกลุ่มมวลชนก็ยังคงมีการรวน เป็นสีที่มีความหมายกับ แล้วก็ณตอนนี้นะครับขบวน
ของมวลชนนะครับ หัวขบวนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าทางเข้าของอาคารรัฐสภานะครับส่วนท้ายขบวนนะครับผมยังมองไม่เห็นนะครับว่าณตอนนี้นะครับ ไหนนะครับ มวลชนได้เข้า

อันนี้เป็นสองจุดที่เป็นสองจุด
สัญญาณเราจะต้องรออีกสักครู่นึงเราจะเห็นทั้งผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีของเรา
แสบตา แสบตาพอสมควรแสดงว่ามีการใช้แก๊สน้ำตากันแล้ว
ซึ่งก่อนครั้งนี้มันจะแตกต่างจากครั้งแรกยังไง
ครั้งแรกไม่ได้มีการเตือนอันนี้มีการประกาศเตือน
ซึ่งตำรวจจริงแล้วเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของการชุมนุม
ขอย้ำไปอีกทีนึงว่าเริ่มตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมงสิบนาที
รอบบริเวณรัฐสภานะครับโดยทั้งหมดวันนี้เพราะอะไรเขาถึงไปรวมตัวกันวันนี้
เพราะว่าไปติดตามการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในรัฐสภากันนะ
คนก็เดินทางมาโดยรอบนี่เราขอย้อนกลับไปแต่ตอนเที่ยงตั้งแต่
จนบ่ายสองโมงครึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่นะครับขับรถน้ำมาเผชิญผู้ชุมนุมอีกรอบ
พร้อมประกาศให้ผู้ชุมนุมเนี่ยออกจากพื้นที่ควบคุม
เสริมกำลังเจ้าหน้าที่มากกว่าห้าร้อยนาย
แต่กาดผู้ชุมนุมเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือยังไงฮะ
ยังลื้อรวดหนามแล้วก็แท่นปูนออกอย่างต่อเนื่อง
ก่อนเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการเจรจากับหัวหน้ากาดกันก่อนด้วยนะครับ
โดยให้กำลังตำรวจแล้วก็รถน้ำเนี่ยถอยออกไปก่อน
ซึ่งในส่วนของตำรวจเนี่ยมีพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะ
พัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจแห่งชาติ
ตำรวจเนี่ยนะครับเป็นรับหน้าที่เจรจา
ขณะเดียวกันเราย้อนกลับไปตอนประมาณสิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีตามภาพนี้นะครับ
ตำรวจชุดคุมควบคุมฝูงชนเนี่ยจัดรูปแถวใหม่
น้ำตาเนี่ยนะครับพร้อมปืนยิงกระสุนยาง
ให้จำนวนให้ตำรวจกว่ายี่สิบกว่านาย
ก่อนตั้งขบวนเนี่ยเดินไปประจำจุดแนวที่สองเนี่ย
กั้นระหว่างเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ชุมนุมครับ
กล่าวหลังจากพันตำรวจเอกกิจสนะเนี่ยกล่าวหลังจากเจรจาว่ามีผู้ชุมนุมสี่กลุ่ม
โดยกลุ่มที่หนึ่งและสองเนี่ยแจ้งยุติเวลา บ่ายสองโมงครึ่งส่วนอีกสองกลุ่มเนี่ยจะเลิกในเวลาสี่ทุ่มหรือยี่สิบสองนาฬิกา
ขณะที่กลุ่มรัศดรเนี่ยไม่แจ้งเจ้าหน้าที่จึงผิดเงื่อนไขนะครับ
เมื่อผู้ชุมนุมเนี่ยเคลื่อนมาตามกฎหมายเข้ามาไม่ได้ในระยะห้าสิบเมตร
เจ้าหน้าที่จึงแจ้งเตือนการทำลายสิ่งกีดขวางโดยแจ้งเตือนทั้งหมด สามถึงสี่ ครั้ง
นี่คือการที่ตำรวจเขาบอกนะฮะแต่ผู้ชุมนุมไม่หยุดจึงฉีดน้ำไปสี่ครั้ง
โดยครั้งแรกเนี่ยใช้น้ำเปล่าจากนั้นยังไม่หยุดจึงใช้น้ำผสมแก๊สน้ำตา
อย่างไรก็ตามครับการทำงานของตำรวจไม่ได้ต้องการจะสลายการชุมนุมแต่มันเป็นตามประขั้นตอนนะครับ
ตอนนี้กำลังเจรจาตามขั้นตอนในขณะเดียวกันเหตุการณ์เริ่มแรงแรงมากขึ้น สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ย ค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ฉีดน้ำใส่ฝูงชุมนุมผู้ชุมนุมอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่ผู้ชุมนุมเนี่ยปาผู้ควัน ปาผู้ควันเข้ามาใส่โดยเป็นการเผชิญกันรอบที่สอง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ยิงแก๊สน้ำตาใส่ผู้ชุมนุมครับทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างขอยกันออกมาเพราะผู้ชุมนุมเนี่ยได้ปลากแก๊สน้ำตากลับมาเหมือนกันใส่เจ้าหน้าที่เหมือนกันแล้วก็ลมเนี่ยตีกลับไปทางฝั่งเจ้าหน้าที่ด้วยคือปรากฏว่าอย่างที่บอกแก๊สน้ำตาก็กลับไปทางเจ้าหน้าที่เพราะลมมันตีกล
รายงานสดตลอดระยะเวลาการทำงานรายการข่าวใส่ไข่ของเราไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะแล้วถ้าสมมติสัญญาณดีหรือมีการรายงานเข้ามาเราจะตัดเข้ามาสดๆขนาดนี้
อ้าวเรากลับไปที่ข่าวปกติของทางสถานีก่อนนะครับหนุ่มใหญ่ถูกรางวัลแต่ ปรากฏ ว่าคุณดูวันนี้คนพูดถึงกันเยอะสลากอย่างนี้มันขึ้นเงินได้หรือเปล่า ได้รถเมล์สองตัวใช่แบบไหน
ก็คือเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูภาพสักนิดนึงค่ะเขาถูกเลขท้ายสองตัวแบบตรงๆเลยแต่ สุดท้ายเนี่ยเขาหยิบมา ดูปุ๊บโอ้โห มัน ยุ่ยลักษณะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ ได้ อืมอุ้ยโดน น้ำ อย่างเงี้ย

ยุ่ยแล้วก็ขาดด้วยสำหรับการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ โดยรางวัลที่หนึ่งก็ออกหมายเลข เก้าเจ็ด
แต่ในจำนวนคนที่สมหวังจากงวดนี้ก็อาจจะมีเรื่องที่ไม่คาดคิด

ซึ่งถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวจำนวนสองใบด้วยกันค่ะ
แต่ลอตเตอรี่เนี่ยโอ้โหอยู่ในสภาพเปื่อยเละเลย

ก็บอกว่าแบบนี้จะขึ้นเงินได้ไหม
สิ้นปีแล้วยังไม่เคยถูกกับเขาเลย
ดูดูอุตส่าห์ได้ถูกอันนี้มา
ผู้สื่อข่าวก็เลยรายงานบอกว่าสำหรับกรณีที่สลากชำรุดบางส่วน
ยังสามารถนำมาขึ้นเงินรางวัลได้ค่ะ
อ๋อเหรอได้ใช่ไหม โดยนำสลากทั้งหมด
มาให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์ได้ที่สำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรี
ห้ามนำชิ้นส่วนสลากส่วนใดส่วนหนึ่งทิ้ง
แล้วก็ห้ามไปติดกาวปะติดปะต่อเองอันนี้ไม่ได้
แต่ในกรณีที่ชำรุดเสียหายมากต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ

ไม่แต่บางทีเราลืมไว้ในกางเกงได้จริงนะ
ครบหกหลักไหมแม่ ครบสิแต่ว่า
ข้างล่างยุ่ย เงินยุ่ยอะ

แบงค์ขาดยังเอาไปเปลี่ยนที่ธนาคารได้เลย ได้แต่
มันมีกรณีที่มันเข้าข่ายไง
ช่นว่าบางคนก็ได้แค่ครึ่งราคานะคุณแม่
บาง ธนบัตร ใช่ ใช่ถ้าเป็นเงินสดเนาะ อุ้ยสงสาร

ใบละสองพัน ใช่
แต่นี่คือเลขยังมีเกือบครบเอา

แต่ก็ดีนะข้างบนครบหมดเลยไม่ขาดเลยนะ

ยังเหลือไว้ให้นะ สิบหกพฤศจิกา

สองห้าหกสามนะ ก็หกสามไง

แต่ปรากฏเชื่อไหมว่าข่าวนี้มีคนพูดถึงกันเยอะว่า
เฮ้ยมันเป็นอุทาหรณ์เหมือนกันเนาะ
บางทีเราชอบเอาลอตเตอรี่เก็บไว้ในกางเกงแล้วเราลืมเอาออก
เอาไปซัก เนี่ยซักผ้าแน่นอนเห็นแล้ว เหมือนเวลาแบงค์เนาะ
ปั่นเลย ปั่นเลยจ้ะ เข้าเครื่องปั่นเนาะไม่ได้ใช้ซักมือแล้ว
วันนี้คนใครจะซักมืออยู่ ทุกคนก็ใส่เครื่องกันหมดอะ
บางภาพต้องใช้ซักมือบางภาพต้องใช้ซักมือจริงเหรอ
ใช่อย่างชุด อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยซักมือ
อันนี้ก็ต้องซักมือ นี่เธอใส่เสื้อกันหนาวมาทำไมอะ
สมมุติว่าหนาว สมมุติว่าหนาวฉันร้อน
เพิ่งลงมาจากเชียงรายไงหนาวมาสิบเจ็ดองศาค่ะ
สวยผาฮี
ตอนแรกฉันวันนี้ฉันเห็นสันประชากรลงว่าอยู่นครพนม
ถามอีซันหนาวมากไหมเห็นก็บอกจะร้อนแล้วพี่
กลางวันก็คงจะร้อนเนอะเช้ามืดก็อาจจะยังได้
ที่เชียงรายหนาวค่ะแม่สลองหนาวค่ะ

เพื่อนเขาไปทำวิ่ง ค่ะก็เลยไปวิ่งไม่ไหวค่ะขาติดเลยค่ะ
หนาวค่ะ นิดนึงโควิดหน่อยนะ ได้ไหมขอสักนิดนึงนะคะ อ๋อ ได้
เขาบอกว่าใกล้เป็นจริงแล้วนะคะ
วัคซีนที่บริษัทคิดค้นวิจัยเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดถึง

ทำให้วัคซีนดังกล่าวเนี่ยนะคะกลายเป็นวัคซีนที่เป็นลำดับที่
ของสหรัฐอเมริกาที่ได้ผลสำเร็จนี่นะคะในระดับสูงด้วยนะ
แล้วก็ด้านคุณหมอแอนโทนี่บราวซี่นะคะนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ด้านโรคติดต่อก็ชี้ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากนะคะ
ก็เหตุผลในการทดลองต่างๆทำมาตั้งนานแล้วนะคะจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยนะคะ
ก็พร้อมที่จะให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลนะคะ
แล้วก็ความปลอดภัยในการวิจัย
ถ้าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ยก็จะเร่งเดินหน้าผลิตวัคซีนนะคะ
ในช่วงครึ่งหลังของเดือนธันวาคมก็ ต้นปีหน้าก็คงจะได้ใช้กันนะคะ
แล้วก็จะมีการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูงก่อนนะ
จากนั้นประชาชนทั่วไปก็สามารถที่จะเข้ารับวัคซีนดังกล่าวได้
ในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีหน้าประมาณเดือนไหนอะ

แล้วก็ขั้นตอนในการวิจัยนะคะก็
เขาบอกว่าเขาฉีดน้ำเกลือเนี่ยนะคะเข้า

แล้วก็ในจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะคะมีผู้เข้าร่วมวิจัยจำนวน

และสิบเอ็ดคนเนี่ยติดโรคอื่น

ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ที่เข้าร่วมวิจัยอีก

ก็มีเพียงห้าคนเท่านั้นที่ติดโควิด

ก็คือเป็นแค่เป็นแค่น้อย
จำนวนน้อยนะคะสิบห้าคนเท่านั้นนะคะ
แล้วก็บริษัทแจ้งว่าวัคซีนดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะคะ
แต่มีผู้เข้าร่วมวิจัยเท่านั้นที่มีอาการนิดหน่อย
ก็คือปวดเนื้อปวดตัวนะปวดศีรษะมีเท่านี้นะคะ
แล้วก็บริษัทก็วางแผนที่จะเข้าจดทะเบียน
กับองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา
หลังจากรวบรวมข้อมูลความปลอดภัย
เป็นที่เสร็จสิ้นแล้วในปลายเดือนนี้

กฎกันพอสมควรอย่างการทำแท้ง

ณวันนี้คอรมอเขาเห็นชอบวัน
คือผู้หญิงสามารถทำแท้งได้คุณสามารถทำแท้งไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่ต้องตั้งคันไม่เกินสิบสองสัปดาห์หรือสิบสองอาทิตย์
ก็ตกประมาณสามเดือนไหม สามเดือน นะครับ สามเดือน สอง

ตั้งคันสามเดือนแล้วมีความจำเป็นจะต้องเอาออก
หรือแบบไม่พร้อมที่จะมีลูกหรืออะไรก็แล้วแต่
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณสามารถทำแท้งได้ไม่ผิดกฎหมาย
จากไอ้ตรงสิบสองสัปดาห์เนี่ยเขาบอกเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างจะปลอดภัยที่สุด
แต่ในการทำแท้งถ้าหากเกินสิบสองสัปดาห์ขึ้นไป
คุณมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะเดี๋ยวในไทยรัฐนิวโชว์คงจะมีการรายงาน
วันนี้เป็นผลผลจากการประชุมคอรมอว่าโอเคเราติดตามกันบางทีเนี่ย
มันเป็นคำถามคำถามหนึ่งว่าไอ้การทำแท้งผิดหรือไม่ผิด
ด้านพุทธศาสนาผิด สองพวกเราเมืองพุทธกันเนี่ยผิด
มันเป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ขณะเดียวกันคนก็มันจะแบบไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันว่า
ออกมาปุ๊บแล้วเอาลูกมาทิ้งคว่างออกมาแล้วเด็กมันต้องเป็นพิกงพิการ
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ไม่ไม่บางทีไม่พึงประสงค์เนาะ
ทั้งหมดท่านผู้ชมครับโอเค เราเมื่อก่อนเนี้ย
เราเคยไปขึ้นห้องที่ฮ่องกงเวลาเราขึ้นฮ่องกงแท็กซี่ฮ่องกง
เปิดท้ายปุ๊บเราเสียเงินเพิ่ม ถูกต้องไหม ถ้ามี สัมภาระปุ๊บเราเสียเงินเพิ่มทันทีเลย อ่า ถ้ามีสัมภาระ ใช่ ใช่
วันนี้แท็กซี่บ้านเราจะมีแล้วนะฮะสมมุติแท็กซี่เนี่ยเขาจะบุกเพิ่มค่าสัมภาระแล้ว
สูงสุดนะชิ้นหนึ่งแอบตกใจเหมือนกันนะ ชิ้นละ เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมากันฮะ อืมให้พี่เขาไปเถอะ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเราถ้าสมมุติสัญญาณการถ่ายทอดสดดีปุ๊บ
เราจะตัดเข้ารายงานสถานการณ์เข้ามาเรื่อยๆว่าถึงความรุนแรงหรือสิ่งที่เกิดขึ้นขนาดนี้
หลายคนเราเชื่อว่ากำลังจับตามองเกี่ยวกับการเมืองอยู่นะ

แองจี้หล่อนก็วันหนึ่งดูแต่ทวิตเตอร์หมดเลย

ก็ตอนนี้ก็เอาก็แบบว่าเหมือนแบบ อยากให้ดูแลตัวเองการระวังอะไรอย่างเงี้ย

อยากให้มองว่าเป็นแบบคนในประเทศเดียวกัน
วันนี้ก็ยังแบบว่าขึ้นแฮชแท็กทวิตเตอร์อยู่นะครับ
หลายคนก็บอกเฮ้ยมีการพูดถึงไอลอขึ้นมากันเยอะเกินว่าไอรอคืออะไร
ซึ่งวันนี้ทางสอสอรัฐบาลเขาก็ได้ออกมาพูดเหมือนกันว่าไอรอมันคืออะไรมันมีผลยังไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีการแม้กระทั่งมีแฮชแท็กว่าประชุมสภา
เพราะวันนี้มันเป็นการประชุมสภาเพื่อหาทางออกในการแก้รัฐธรรมนูล
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าสมมุติเราดูอันดับของเทรนด์ทวิตเตอร์
ยังเป็นการเมืองหมดทุกอันเลย ยังเป็นการเมืองหมดทุกอันเลยเนาะ ใช่
ร้อนเลยล่ะ เรื่องมันใกล้ตัวไงคุณ ทุกอย่างเป็นการเมืองหมด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอสัญญาณรอสัญญาให้มันดีสักนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวเราคงจะมีการถ้าสมมุติเรามีอะไรรุนแรงปุ๊บ

เมื่อกี้เราทิ้งท้ายเรื่องแท็กซี่ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องเราทิ้งท้ายเรื่องของแท็กซี่ไว้
ซึ่งวันนี้ค่ะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
ก็มีการเผยแพร่ประกาศจากทางกระทรวงคมนาคมนะคะ
ในเรื่องของอัตราค่าบริการอื่น
กรณีการจ้างโดยมีบริการพิเศษ
สำหรับรถยนต์รับจ้างบรรทุกโดยสารนะคะ
ไม่เกิน เจ็ด คนก็ คืออย่างพวกแท็กซี่เนี่ย ไม่ ถ้าถ้ามีปัญหาเอา
โดยระบุเนื้อหาบอกว่าตามที่ได้มีประกาศของกระทรวงคมนาคม
เรื่องกำหนดอัตราค่าบริการอื่น
กรณีการจ้างโดยมีบริการพิเศษ
โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขปรับปรุงอัตราค่าบริการอื่น

มีการยกเลิกประกาศกระทรวงคมนาคม
เรื่องกำหนดอัตราค่าบริการอื่น
กรณีการจ้างโดยมีบริการพิเศษ
สำหรับรถยนต์รับจ้างบรรทุกคน

ที่เราที่พูดไปก็อย่างพวกประเภทแท็กซี่

ในประกาศนี้เนี่ยสัมภาระ
เขาก็หมายความว่าสินค้าสิ่งของอุปกรณ์ที่มีการบรรจุกล่องกระ
ที่ไม่ได้มีการบรรจุแต่มีขนาดหรือว่ามีปริมาณความกว้างความสูงเกินกว่าเป็นสัมภาระติด
ตัวที่มันใหญ่กว่าปกติ ถูกแต่มิให้หมายความว่า

สำหรับคนพิการผู้สูงอายุหรือผู้ป่วย

สัมภาระที่อยู่ในความดูแลของตัวเอง

ค่าบริการอื่นกรณีการจ้าง
โดยมีบริการพิเศษที่เราว่ากันมาเนี่ย

ก็คือหนึ่งการจ้างที่มีการบรรทุกสัมภาระ
ที่มีขนาดความกว้างความยาวความสูง

ให้เรียกเก็บค่าบริการในอัตราชิ้นละ

ที่มีความกว้างความยาวความสูง

ตั้งแต่ชิ้นที่สามขึ้นไปก่อนนะคะ
อัตราชิ้นละไม่เกินยี่สิบบาท
ทั้งนี้ไม่นับรวมกับสัมภาระตามข้อที่หนึ่ง
ก็คือชิ้นชิ้นแรกที่เราเอาเข้ามาเนี่ย

เขาบอกว่าการจ้างที่มีการบรรทุกสัมภาระ
อย่างเช่นเป็นพวกอุปกรณ์กีฬา

ที่มีขนาดตั้งแต่ห้าสิบนิ้วขึ้นไป
ให้เรียกเก็บค่าบริการในอัตราชิ้นละไม่เกินหนึ่งร้อยบาท

โอ้ยิ่งยุโรปนี่เปิดหลังทีนี่แพงใหญ่เลย

คือมันไม่ได้มีเรื่องของพวกนี้เข้ามาไง
แต่อันนี้เฉพาะในสนามบินใช่ไหมน้อง
เขาบอกอันนี้เดี๋ยวเขาจะมีใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวจะเล่าต่อกันไปว่ามันไปจบที่ตรงไหนบ้าง
ที่จะต้องมีกรณีการแบบว่าจ่ายเงินพิเศษแบบนี้

ที่บอกว่าไม่ได้บรรจุเป็นกล่องก็เหมือนกัน
แต่มีการมัดรวมกันเป็นหีบเป็นห่อ
ขนาดตั้งแต่ห้าสิบนิ้วขึ้นไป
ก็มีการเรียกเก็บค่าบริการอัตรา
บรรจุกล่องมัดรวมชิ้นละไม่เกินหนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน

มีให้วัดล้อหรืออุปกรณ์ที่ช่วยในการเคลื่อนที่
คำนวณเป็นขนาดของสัมภาระด้วย
อันนี้ก็อาจจะเป็นคำที่อาจจะเข้าใจยากนิดหน่อยนะคะ
ข้อที่ห้าการเรียกเก็บค่าบริการอื่น

ให้เรียกเก็บได้ในกรณีที่มีการจ้างจากท่ากัศยานดอนเมือง
หรือท่ากัศยานสุวรรณภูมิ
หรือการจ้างจากสถานที่อื่น

ให้ผู้ขับรถยนต์รับจ้างแจ้งอัตราค่าบริการต่างเหล่านี้

ไม่มีการมาบวกเพิ่มภายหลังเท่าไหร่เท่านั้น

คราวนี้ตัวพวกเราเองคนไทยอย่าตกใจซะเอง

จริงแล้ววันนี้คุณเปิดหลังรถแท็กซี่ปุ๊บ

แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ไปคิดเขาทีละห้าร้อยหกร้อย
ฉันว่าสักร้อยหนึ่งคนยังพอเข้าใจ

คุณจำกรณีอย่างที่ที่เราพูดถึง
ไปบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นรถที่ภูทับเบิก ภูทับเบิก

คุณดูแปดโมงเช้าวันอาทิตย์
นี่ดูฮะดูภาพสักนิดนึง
นี่ไงวันนั้นนะที่เราอ่าน ใจ ธรรมชาติ

ชน ขับลงมาจากบนเขา

จนเขามาลงโซเชียลอีกว่ายังไงรู้ไหมฮะ
ทำไมสักปีละครั้งจะเป็นอะไร

ขอบึ้นปีละครั้งนี่มาชนคนแก่คุณดู
นะฮะตรงนี้เป็นจุดที่เขาชนคนแก่อีกทีหนึ่ง

อันนี้แหละ ปรากฏเป็นหนึ่ง

ขึ้นข้างบนเสร็จลงมาชนคนตายอะเอาง่าย

โซเชียลก็มีการแชร์ภาพนะครับ
ซึ่งเป็นคลิปของวัยรุ่นชายคนหนึ่ง

จักรยานยนต์เสียงดังกลางที่พักบนภูทับเบิก
ซึ่งที่บอกว่าภูทับเบิกส่วนใหญ่คืออะไรคะ
คือคนมากางเต็นต์นอนต้องการสัมผัสธรรมชาติ
ไปทำการรบกวนการพักผ่อนของนักท่องเที่ยวคนอื่น
ซึ่งหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไป
ก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับ

แล้วก็เรียกร้องให้พื้นที่มีมาตรการจัดการ

ล่าสุดครับผู้กำกับการสพลมเก่าเปิดเผยครับ
ได้มีการสอบสวนติดตามตัวผู้ก่อเหตุจนทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครอยู่ที่ไหน
เขาก็ประสานทางญาติไปโดยผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็เดินทางมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
พิจารณาการกระทำความผิดคือเขาไม่ได้มีข้อหานี่คุณดูดิ

คือหลังจากที่บึ้นเสร็จก็ขับลงมาขับเล่นกันอย่างนี้ไง
ส่งเสียงทำให้ประชาชนเดือดร้อนอัตราโทษคืออะไรรู้ไหมเม

แต่ก็ได้ปรับเป็นเงินแค่ห้าร้อยบาทเพื่อให้โอกาสกลับไปกลับตัว
ด้านเยาวชนเขาถือว่าเขาเป็นเยาวชนในคลิปอยู่นะครับ
ได้เดินทางมากับกลุ่มเพื่อนด้วยรถจักรยานยนต์รวมแล้วกี่คันรู้ไหม

แต่จริงคือคุณขับคุณก็ต้องแบบ ไม่ใช่ไปขวางถนนกันทุกเลนขนาดนั้น

คิดดูว่าจะขับมาจากชนบุรีมาภูทับเบิก

อันนี้มันไม่ใช่การขี่รถแบบปกติที่เขาไปแบบขี่บิ๊กไบท์กันเป็นกลุ่ม

นี่เหมือนแบบ ไปแบบว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์แข่งกันบนถนนสาธารณะเนี่ย

ปรากฏณวันนี้เดินทางมาจากชนบุรีแล้วก็ได้เข้าพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งบนภูทับเบิกหนึ่งคืน
ก่อนที่จะเดินทางกลับในเช้าวันอาทิตย์ตนอยากจะขอโทษสังคมนะครับ
เนื่องจากรู้เท่าไม่ถึงการตอนเห็นตัวเองในคลิปซึ่งมีคนเข้ามาดูกว่าสามล้านครั้งนะฮะ
ก็รู้สึกตกใจอยากขอโทษนักท่องเที่ยวในรีสอร์ทและทุกๆคนถือว่าครั้งนี้เป็นบทเรียนของตนที่ออกมาเบิ้ล
โถโถ เครื่องมันเย็น

เบอร์ เบอรี่นะ คะ ใช่ นี่ นะ คือในในแคมเปญจากแบรนด์ Burberry เนี่ยมีนักฟุตบอลชื่อดังจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าร่วมล่าสุดก็มีอีก หนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยเนี่ยนะคะกับการปรากฏตัวของศักดิ์สะแก้วในแบบเชื้อสายไทยลาวที่ได้ ร่วมเป็นนายแบบประจำเดี๋ยวเขา หาว่าขาย จริงเหรอ อ๋อ คนนั้นน่ะเหรอ ไหน เออน่ารัก

เมื่อวานที่พี่พูดไปพี่บอกว่าเป็นอักษรย่อเป็นสิ่งที่คนกำลังตามหาว่าผู้ชาย
แจ้งความท็อปท็อปหลังท็อปมีแต่ข่าวเสียเยอะเหมือนกันเนาะ
จริงไอ้ท็อปนี่โดนหนักเยอะหนักเหมือนกัน

คือเมื่อวานเขาบอกว่าไปแจ้งความเด็กก่อน

ถึงเวลาปุ๊บเด็กกำลังจะแต่งงานปุ๊บ
เขาก็ต้องการแบบว่าวันแต่งงานของเขา

ปรากฏว่าเขาบอกว่าเฮ้ยอยู่ดีทำไมไม่ถอนแจ้งความเขา
เมื่อมาแจ้งความเขาเขาก็เลยแจ้งความดารากลับเลย

สรุปหวยมาออกที่ท็อปจรนครับ
เดี๋ยววันนี้ท็อปจรนออกมาพูดแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง อืม
ที่สถานการณ์การชุมนุมครับ
วันนี้แกนนำคณะราษดรนำโดยไผ่ดาวดิน
เตรียมเจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เรื่องอะไรฮะเรื่องการสลายการชุมนุม

พาคุณผู้ชมมาที่บริเวณถนนทหารนะครับใกล้กับท่าเรือเกียรติกายขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการประกาศนะครับผ่านโทรโข่งบอกว่าจะมีการเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งบรรยากาศขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ประมาณหนึ่งกองร้อยได้เข้ามาประชิดกับแนวกั้นรวมไปถึงอีกฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่เราได้เห็นก็
คือไผ่ดาวดินแอมมี่นักร้องนำวงเดอะบัชมบูที่ตอนนี้จะมาเจรจากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งขณะเดียวกันตรงนี้ก็มีรถน้ำหนึ่งคันด้วยที่จอด standby อยู่ให้คุณผู้ชมดูภาพสดขณะนี้ก่อนนะครับนี่คือภาพบรรยากาศขณะนี้ที่ กลุ่ม ผู้ชุมนุมก็กลุ่มผู้ชุมนุมนนทบุรีตอนนี้มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะรวมไปถึงตรงนี้ ทางทหารทางตำรวจนะครับก็มีการตั้งโล่อยู่บริเวณถนนทหารนะครับซึ่งฝั่ง

ผ่านไปได้แล้วโดยมีกลุ่มของเครือข่ายนนทบุรีคนรุ่นใหม่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็ ทางตอนนี้ อีกฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับ ให้คุณผู้ชมดูอีกฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเห็นของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับคณะราษฎรหก
สามนะครับ สิ่ง สิ่งกีดกั้นสิ่งกีดขวาง เราได้ทำไว้นะครับและเรา ไม่มีอุปกรณ์หรือว่า เดี๋ยวคุณผู้ชม ฟังเสียงของทางตำรวจหน่อยนะฮะตอนนี้ ฟังเสียงของทางตำรวจหน่อยนะฮะตอนนี้ ได้นำเรียนของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ติดค้างอยู่ด้านในแล้วนะครับ มีเจ้าหน้าที่เดินไปส่งนะครับซึ่ง ออกทางวัดนะครับขอความ
ด้วยนะครับ มีเจ้าหน้าที่เดินไปส่งนะครับ กลุ่มผู้ชุมนุมที่ติดค้างอยู่ด้านในนะครับ ออกทางวัดนะครับ ออกทางวัดนะครับ
ขอความกรุณากลุ่มผู้ชุมนุมด้านนอกนะครับอยู่ในความสงบ

แก้วฟ้ามณีนะครับแก้วฟ้าจุลามณีนะครับ
ขณะเดียวกันฝั่งตรงข้ามภัยดาวดินก็มีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
บอกว่าจะมีการเจรจาแต่ก็รอตั้งนานแล้ว
ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่มีการเจรจาเข้ามาแต่อย่างใดนะครับ
สักครู่เดี๋ยวจะมีการประกาศผ่านรถแล้วนะครับเดี๋ยวฟังพร้อมกันนะครับคุณผู้ชม
ที่ติดค้างอยู่ด้านในนะครับ ทางเจ้าหน้าที่นำส่งนำออกไปทางบริเวณทางวัดนะครับ ช่องทางของวัดนะครับ ขอเชิญพี่น้องกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ถอยร่นออกไปรอที่บริเวณแยกเกียรติกายได้เลยนะครับ มีเจ้าหน้าที่นำนำไปส่งทางออกที่วัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ มีเจ้าหน้าที่นะครับ ประกอบด้วยสมาชิกสภา
แทนราษฎรนะครับ และเจ้าที่ตำรวจนะครับนำกลุ่มผู้ชุมนุมที่ติดค้างอยู่ด้านในนะครับ
นำส่งไปออกช่องทางวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดขณะนี้นะครับ อยู่ในความสงบ
ประกาศให้ผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านนอกนะครับ ออกไปอยู่บริเวณแยกเกียรติกายนะครับ
แต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมยังคงปักหลักอยู่บริเวณแนวรั้วกั้นนะครับ ซึ่งทางตำรวจ
ได้ประกาศ นะครับ แต่ยังไม่เห็นท่าทีของการเจรจา
ทางไผ่ดาวดินประกาศนะครับอยากให้ทางทหารทางตำรวจนะครับ
อยู่ด้านหน้านั่งลงเพื่ออยากจะเห็นว่า ผู้ชุมนุมที่เหลืออยู่ด้านในเนี่ย
ออกไปหมดแล้วหรือยังถ้าออกไปหมดแล้วก็จะได้เห็นภาพชัดกัน
ซึ่งด้านหลัง แนวรั้วกั้นที่ผมยืนอยู่ขณะนี้ด้านแนวทางของทางตำรวจเนี่ยนะครับ
ก็มีตำรวจอยู่หลายกองร้อยด้วยกันอยู่บริเวณจุดตรงนี้
ตอนนี้ทางทางตำรวจนะครับ
ทางตำรวจไม่ได้นั่งนะครับไม่ได้นั่งไม่ได้นั่ง
นี่เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับหากมีการเจรจาหรือมีสถานการณ์อย่างอื่นต่อไป
เดี๋ยวจะรายงานกลับไปนะครับศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท่าเรือเกียรติกายครับ
ศักดิ์สิทธิ์ ท่านผู้ชมครับและแน่นอนนั่นคือบรรยากาศสด
ซึ่งเราสามารถติดตามบรรยากาศสดได้ไทยรัฐนิวโชว์
เราจะมีการรายงานสดอย่างนี้มาทุกครั้งแต่เดี๋ยวพักโฆษณาสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้าได้อ่านข่าวดารากันจริงแล้วฮะพักกันสักครู่ฮะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรากำลังจะรอสัญญาณกันสักครู่ตอนนี้ได้เกิดเหตุเหตุเกิดประทัดกันแล้ว
เมื่อกี้นี้ยังเป็นการเจรจาระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะ
เดี๋ยวตอนนี้เรารอสัญญาณกันสักครู่นึงเราคงจะตัดสัญญาณเข้าไปสด
บริเวณที่เกิดเหตุถ้าไม่ทันในช่วงนี้
ไทยรัฐนิวโชว์ของเรายังเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันอยู่นะ
ขออ่านข่าวดาราตามคำสัญญาสักนิดไหม

ก่อนที่น้องท็อปจรนนะครับอย่างที่เมื่อวานนี้
กับปล่อยเบอร์ไม่ถอนแจ้งความทำให้สาวคนดังกล่าวยื่นฟ้องกลับนะฮะในข้อหา

ซึ่งต่อมาก็มีการเปิดเผยว่านั่นแหละ
คือท็อปจรนล่าสุดนะครับตอนนี้สักพักนะฮะ
เดี๋ยวค่อยตัดให้เลยนะฮะล่าสุดท็อปเนี่ยเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่า
ยังไม่ทราบเรื่องแจ้งความกลับใดแต่ยอมรับว่าได้มีการแจ้งความจริง
แต่เป็นการแจ้งเพจที่เขียนข่าวโจมตีครอบครัว ไม่ได้แจ้งตัวบุคคล
ซึ่งเรื่องอยู่ในระหว่างกระบวนการสอบสวนและหากว่า มีการแจ้งความกลับจริง
ก็ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไร ส่วนสถานะตอนนี้ท็อปบอกว่าโสดมาสี่เดือนแล้ว
และที่เลิกกับน้องหยดน้ำก็ไม่เกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้น
และที่มีข่าวว่าไม่ต่อสัญญาณช่องสามนางบอกว่านางยังเป็นดาราช่องสามอยู่ไม่จริง
เพราะยังมีสัญญากับช่องสามอยู่นะครับนี่น้องน้องหยด
คุณผู้ชมฮะเราขอโยนสถานการณ์เหตุบ้านการเมือง
มีมีเหตุประทะกันเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันหลังเคารพธงชาติสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ